และกรมหม่อนไหมเขาร่วมกับทีมวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หนอนไหมสองสายพันธุ์ไทย
ที่มีสารเป็นสารอาหารเสริมบำรุงสุขภาพ

ไม่ขยายตัวอันนี้ทางศัพท์วิชาการ
เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ
วิชาการแต่ถ้าเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นแนวความคิดว่าจะช่วยทำให้สมรรถนะทางเพศ
แล้วก็ของคุณผู้ชายได้อยู่ทรงได้ดี
ต้องพูดแบบนี้ได้ไหม คุณสุพัสรานี่เขินเลย นะฮะ
โดยนักวิจัยสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
คณะอุตสาหกรรมเกษตร และก็คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ศึกษาวิจัยด้านเคมีและด้านอาหาร
เพื่อหาสารสำคัญในดักแด้หนอนไหม
โดยอธิบดีกรมหม่อนไหมอธิบดีอภัยสุทธิสัง
ก็บอกว่าการศึกษาครั้งแรกร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แค่ต้องการแปรรูปทำเป็นผงปรุงรสหรือผงนัว
ผงนัวก็คือทำให้อาหารมันนัวกลมนะฮะ
แต่เมื่อวิจัยลงลึกลงไปเรื่อย
รู้ว่าหนอนไหมมีสารสำคัญที่คาดไม่ถึง
โดยในดักแด้หนอนไหมสายพันน้อยศรีสะเกดหนึ่ง

ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยเท่านั้นนะครับ
จากการวิเคราะห์พบว่าหนอนไหมยังมีสารซีเดลาฟีน
ซึ่งเป็นชื่อสามัญทางยาของไวอากร่าคุณ
ที่มีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือดแบบเดียวกับไวอากร้าเป๊ะเลย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมชายจอมดวงหัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีการคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ

โดยไม่ผ่านการต้มจำนวน ยี่สิบสอง ตัวนำมาสกัดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จะได้รับสารซีเดลนาฟินปริมาณ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม มิลลิกรัม
มากกว่ากินยาไวอากร่าขนาด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมอีก
นำเข้าจากต่างประเทศนี่ ยี่สิบสอง ตัวเท่านั้นนะคุณ
ดังนั้นสารชนิดนี้สามารถออกฤทธิ์ช่วยในการขยายหลอดเลือด
พร้อมเตรียมนำไปใช้เป็นอาหารเสริมบำรุงสุขภาพ
และสำหรับผู้ที่มีปัญหาหลอดเลือดไม่ขยายตัว
อีกทั้งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับดักแด้ด้วย
แต่มีการย้ำมีการเตือนเมื่อวานเราก็เตือนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
บอกว่าอย่าเข้าใจผิดในการกินหนอนไหม ยี่สิบสอง ตัว
เพื่อเพิ่มสมรรถนะทางเพศ
และไม่ได้มีจุดประสงค์ในการทำไวอากร่า
แต่อย่างใดหลายคนคุณผู้ชายได้ยินแบบนี้
โอ้โหซัดหนอนไหมเข้าไป ยี่สิบสอง ตัว

บางทีเพิ่มเป็นสี่สิบสี่ตัวไม่ได้เตือนกันไว้ก่อนไม่ได้
และที่สำคัญจริงชาวอีสานเขากินกันอยู่แล้วถูกต้องไหม

กินเป็นอาหารในช่วงนี้เป็นกับข้าวในช่วงนี้
บอกว่าถ้าจะทานอย่างไรก็ต้มให้สุกก่อนนะครับ

เน้นใช้วิธีการต้มนะคะวิธีการคั่วหรือว่าทอด
อาจจะทำให้สารที่อยู่ในตัวหนอนลดน้อยลง
แต่นี่เป็นผลวิจัยไงครับคุณนะผลวิจัยเผยแพร่ออกมาแบบ
วิจัยแสดงว่าจะต้องสกัดออกมาแล้ว
ไม่ใช่ตัวเป็นและจะทานได้เยอะไม่ใช่